มาไลน์มาร่วมจัดรายการกับเราได้นะครับ
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมช่วงนี้เปิดเทอม
คุณนิวนาวก็มีโรงเรียนเด็กเพื่อผู้สูงวัยไปเรียบร้อยแล้ว
ขอเป็นรุ่นแบบมหาลัยหน่อย
เรชชี่เนี่ยมันจะต้องแบบใสกริ้ง

ถูกต้องค่ะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูกันหน่อย
นี่ค่ะคือภาพที่ถูกแชร์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
เป็นภาพนักศึกษากำลังปฐมนิเทศกันอยู่

ผู้ปกครองก็มาส่งนักศึกษาไปเรียนแบกตรงไหน
นี่คือภาพการปฐมนิเทศ
เป็นนักศึกษาใหม่ทั้งหมด
ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ยาลา

ใช่ค่ะนี่แหละค่ะคือเฟรชชี่หน้าใหม่ใสกริ้งเลย
ชี่ที่แปลว่าน้องปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัย
ฐมนิเทศเพื่อแบบเริ่มต้นเรียนปีหนึ่งใหม่นั่นเองนะคะ
ก็ภาพที่ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลเนี่ย
ก็มีคนกดไลค์กดแชร์กันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ให้ความสนใจด้วยว่าคือมีนักศึกษาที่ดูจะวัยแตกต่างกับเพื่อน

นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสืบหาจนค้นพบ

ร้อยตำรวจโทอุมาลาเต๊ะอายุหกสิบสองปี
อดีตรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองยะลา
ร้อยตำรวจโทอุมาเขาเล่ามาว่าได้ไปลงเรียนระดับปริญญาตรีสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจคณะวิทยาการจัดการภาคปกตินะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานี่แหละ
กับนักศึกษาทั่วไปที่เป็นเด็กอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปี
รุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะเออนะคะที่ผ่านมาค่ะ
เคยเรียนระดับอนุปริญญาในวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ

พอเกษียณอายุราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ก็ไปสมัครเรียนต่อยอดในระดับปริญญาตรีหลักสูตรสองปี
แล้วก็ที่เลือกเรียนในภาคปกติกับนักศึกษาเด็กทั่วไป

เนื่องจากว่าตอนนี้มีเวลาว่างเต็มที่เพราะว่าตัวเองเนี่ยเกษียณแล้ว
และค่าใช้จ่ายมันก็จะน้อยกว่าต้องไปเรียนในภาคพิเศษ
ที่จะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะอีกทั้งเป็นการสารฝันของตัวเองด้วย
คือคุณลุงเขาเล่าว่าตอนเด็กไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือสูง
จากว่ามีพี่น้องหลายคนทำให้พอมีโอกาสได้เรียนแล้ว
ก็เลยตั้งใจอยากจะเรียนสูงนะคะ
ตัวเองไม่ได้เรียนเพราะว่าให้น้องไปเรียนหนังสือก่อน
แล้วก็เลยตัดสินใจเป็นตำรวจไปซะ

เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เรียนจบไปพร้อมกันเห็นไหมมีเพื่อนแล้วเริ่มมีเพื่อนแล้ว
ที่บอกนะครับเรื่องของการเรียนไม่มีคำว่าสายแต่อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ

ถ้าจะรับน้องรับเบานะนี่เขาเป็นตำรวจนะคะ
นี่ไม่ธรรมดาเห็นไหมไม่มีใครสายเกินเรียนจริงนะ